แม่มันช่างเป็นของหวานแบบไทยที่น่าทาน

คือเราถามคุณผู้ชมไปด้วยแหละว่าเวลากินข้าวเหนียวมะม่วงคุณจะราดน้ำกะทิที่ข้าวเหนียวหรือมะม่วง
ส่งกันเข้ามานะเดี๋ยวตอนท้ายรายการเนี่ยเราจะคัดเลือกหนึ่งท่าน

แต่จะบอกว่าจริงแล้วในเมืองไทยเรามีร้านข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยหลายร้าน
แต่วันนี้ถือว่าหยิบยกบางร้านแล้วกัน
เอามาให้ดูไปตามรอยร้านอร่อยกันหน่อยดีกว่าว่ามีข้าวเหนียวมะม่วงที่ไหนน่าทานกันบ้างค่ะ
กระแสข้าวเหนียวมะม่วงกำลังมาแรง
วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยจะพาไปบุกร้านข้าวเหนียวมะม่วงของหวานเมนูเด็ด
ที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน
แต่จะมีร้านไหนกันบ้างไปชิมกันเลย
พาไปอร่อยสุดตาสุดปังกับร้านข้าวเหนียวมูลมะม่วงในตำนาน
อย่างร้านสอบุญประกอบพาณิชย์
เปิดมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองโอ้โห
อร่อยยาวนานส่งต่อรุ่นสู่รุ่นไม่จกตา
เคล็ดลับความนัวของข้าวเหนียวมะม่วงที่นี่คือ
เขาจะแช่ข้าวเหนียวมูลค้างคืน
พอตอนเช้าก็จะใช้หวดหุงให้หอม
ที่สำคัญไม่ใช้น้ำมันในการหุงเลย
เพราะฉะนั้นข้าวเหนียวมูลร้านนี้
จะมีความมันของกะทิได้ความหวานจากน้ำตาล
ที่พอผสมกันแล้วก็จะหอมมันอร่อยเลยทีเดียว
โดยเฉพาะการทานคู่กับมะม่วงชำ
งานนี้ฟินไม่พักเลยจ้า
อยากทานข้าวเหนียวมะม่วงชำแบบนี้
ไปอร่อยกันได้ที่ร้านสอบุญประกอบพาณิชย์
ปากซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่ กรุงเทพมหานครจ้า
ไปต่อกันที่ร้านข้าวเหนียวมะม่วงในตำนาน
อย่างร้านเจ้าดังของคนหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขัน

ร้านมะม่วงเจ้าเก่าที่คลองใจชาวหัวหินมานาน

กะทิหอมหวานมัน
ราดลงไปชำแบบนี้
โปะด้วยมะม่วงที่มีให้เลือกทั้ง

งานนี้ชอบแบบไหน

ใครอยากชิมความอร่อยแบบนี้
ไปกันได้ที่ร้านข้าวเหนียวมะม่วงป้าเจือ

ตรงข้ามกับโรงแรมฮิลตันนะครับ
ถึงแม้ข้าวเหนียวมะม่วงจะเป็นของหวานที่แสนอร่อย
และให้พลังงานสร้างความสดชื่น
ลดกระหายน้ำในหน้าร้อนแบบนี้
แต่ก็ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ
จะได้เป็นมิตรกับร่างกายครับ
ออนจากข้าวเหนียวมะม่วงข้างหน้าคุณไม่ได้เหรอคะ เลือกไม่ได้จะราดมะม่วงดีหรือราดข้าวเหนียวดีไอ้กะทิเนี่ย เออเอาส่งกันเข้ามาช่วยคุณชนะคิดด้วยแล้วกันแต่